ส่วนเรื่องที่ร้อนแรงมาก
โต๊ะจีนสองร้อยโต๊ะ
โต๊ะละสามล้าน รวมเป็น หกร้อย ล้านบาทนะฮะหรือที่ละสามแสน
วันนี้ก็ขึ้นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ซัดผิดกฎหมายชัดเจนบีบกกตสอบโต๊ะจีนพลังประชารัฐ

เรามีมาขีดเส้นใต้
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันกับอาจารย์สุภาพขี้ขจาย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันนะคะ

อากาศถึงแม้จะเริ่ม เย็นเย็นลง
แต่ว่าบรรยากาศทางการเมืองก็จะยิ่งร้อนขึ้น
เหลือเวลาหกสิบสี่วันแล้วนี่ครับที่จะมีการเลือกตั้ง
ฉะนั้นข่าวคราวเรื่องการเมืองก็จะร้อนขึ้น
รายการขีดเส้นใต้ก็จะพยายามเอาเรื่องการเมืองมาแทรกแทรก
ถ้าเห็นว่าวันไหนมันมีเรื่องที่น่าสนใจ
วันนี้ต้องเรียกว่างานเข้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ
นานนานทีเราจะได้เห็นว่าหนังสือพิมพ์
พาดหัวตรงกันเรื่องเรื่องเดียว
ก็แปลว่าหัวหน้าข่าวแต่ละฉบับเนี่ย
เขามีมุมมองมุมคิดมีวิจารณญาณเหมือนเหมือนกัน
ว่าเอ๊ะเรื่องนี้เรื่องใหญ่
เขาจึงหยิบมาพาดหัวเหมือนเหมือนกัน
เอาดูอย่างไทยรัฐก่อนไทยรัฐที่ คุณบุ๊คพูดไปเมื่อกี้
ซัดผิดชัดเจนบีบกกตสอบโต๊ะจีน พลังประชารัฐปปชร
เดลินิวส์ บี้สอบพปชรจัดโต๊ะจีนพ่นพิษพิรุธอื้อ
ส่อขัดกฎหมาย ไทยโพสต์บอกว่ารุมยำโต๊ะจีนระดมทุน
จอชงกกตสอบพปชรรวมทั้งรปชด้วยพรรคของคุณสุ
เทพ จี้ให้เปิดชื่อผู้บริจาค ข่าวสดเนี่ยหยิบมุมมาจาก
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกกตสมชัยแฉกระทรวง
การคลังควักหกสิบล้านซื้อโต๊ะจีนพปชรครับ แล้ว
บาท นี่หน่วยงานรัฐนะ แล้วก็ สุดท้ายขึ้นมาก็ดูท่าที
ของกกตกกตชี้โต๊ะจีนพปชรไม่ผิด ขอไล่เลียงเอา
ความคิดความเห็นของคนที่อยู่ในข่าวหน้าหนึ่งวันนี้ เอา
ที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก่อนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณอภิสิทธิ์
บอกว่า เรื่องนี้ ขอให้ทำอะไรให้โปร่งใสเพราะการจะ
จัดระดมทุนจะเป็นโต๊ะจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ ผู้ที่
บริจาคเงินเกินถ้า จำไม่ผิดก็คือหนึ่งแสนบาทหรือตั้ง
แต่หนึ่งแสนบาทขึ้นไป จะต้องเปิดเผย ชื่อตัวเองอยู่แล้ว ไม่
ใช่ว่าบอกว่าจัดสองร้อยโต๊ะแล้วก็ขายบัตรโดยไม่รู้ใคร
ว่าไม่รู้ใครมาซื้อบัตร อ่าแล้วมันมีเงินมาตั้งหกร้อยล้าน
บาทอย่างนี้ทำไม่ได้ ต้องมีการแสดงว่าใครเป็นคนที่
ซื้อโต๊ะ เพราะว่าอันนี้ถือเสมือนเป็นผู้บริจาค
ต้องเปิดเผยชื่อบริจาค สื่อไปตรวจสอบสิครับ
ว่าใครบ้างที่มานั่งกิน
กรณีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีประเด็นว่า
ต้องให้ความมั่นใจด้วยว่าไม่มีการเอาตำแหน่งหน้าที่ในรัฐบาล
ไปใช้ในการระดมทุน นี่คุณอภิสิทธิ์
อาจารย์สมชัยเนี่ย อาจารย์สมชัยบอกอย่างนี้
ได้ยินว่างานคราวนี้ มีเป็นของกระทรวงการคลังยี่สิบโต๊ะ
โต๊ะก็หกสิบล้าน ของการท่องเที่ยวอีกสามโต๊ะก็เก้าล้าน
ก็เลยก็เลยเป็นคำถามว่า
ผู้ที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่
เพื่อให้หน่วยงานของราชการรัฐวิสาหกิจสนับสนุนค่าโต๊ะจีนหรือเปล่า
หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจได้ใช้เงินงบประมาณ
หรือไปขอการสนับสนุนหน่วยงานของเอกชน
เพื่อให้มาสนับสนุนงานด้วยงานดังกล่าวหรือไม่
จึงเป็นหน้าที่ของกรกตจะแสวงหาข้อเท็จจริง
โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ร้อง
ว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ได้
ถ้าหากเรื่องนี้เป็นจริงก็ถือว่ามีความผิดชัดเจน
เพราะเป็นไปไม่ได้ที่หน่วยงานของรัฐจะเอาเงินหลวงมาซื้อโต๊ะในงานระดมทุน
เพื่อสนับสนุนพักการเมือง
อย่างนี้ผิดกฎหมายแน่นอน
นี่คนแรกศรีสุวรรณจัญญา
คุณศรีสุวรรณเนี่ยหยิบมุมนี้มา

การกระทำดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการจัดเลี้ยงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและเข้าข่ายโฆษณาหาเสียง
จัดให้มีมโหลสพหรือการรื่นเริงใด
เพราะได้นำนักร้องนักแสดงมาโชว์ในเวทีด้วย
อันนี้ตามมาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บสามวงเล็บสี่
ที่เน้นให้สมาชิกจ่ายเงินในพรรคเฉพาะผู้ก่อตั้งและสมาชิกพรรคเป็นหลัก
จึงขัดต่อกฎหมายดังกล่าวโดยชัดแจ้ง แล้วขัดต่อเจตนารมณ์ของการปฏิรูปการเมืองด้วย
นั่นมาตรานี่อะไรมาองค์ประกอบนะนี่คุณศรีสุวรรณ อีกคนหนึ่ง
ตามมาติดติดเลยครับแพ็คคู่เลยนี่วีระสมความคิด

งานนี้ ต้องตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐ จำนวนเท่าไหร่ที่เข้ามาร่วมงานนี้
และซื้อบัตรเองหรือมีผู้ใดออกเงินให้
ถ้าอ้างว่ามีคนอื่นออกเงินให้ก็จะเข้าข่ายเป็นความผิด
ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ
กรณีรับของขวัญมีมูลค่าเกิน สามพัน บาท
ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐอ้างว่า ซื้อบัตรเข้าร่วมงานเอง
เอา เอาใบเสร็จมาแสดงสิ บัตรละสามแสนเนี่ย
เออ แล้วถ้าข้าราชการซื้อเอง มือละสามแสนเนี่ย
ก็ถอยไปตรวจสอบว่ารับรวยผิดปกติไหม
ถ้าร่ำรวยซื้อบัตรราคาสามแสนได้อย่างเดียว
แสนไปนั่งกินอาหารได้ก็ถือว่าต้องตรวจสอบ
อ้าวถัดมาอีกคนหนึ่ง เรืองไกรลีกิจวัฒนะ

นี้ กฎหมายใหม่เนี่ยมีข้อห้ามที่ว่าห้ามแสวงหากำไร
เออนี่เขาเขา เขาเน้นเรื่องการแสวงหากำไร การขายอาหาร
โต๊ะละหนึ่งล้านบาทหรือสามล้านบาท ไม่รู้ว่ากกตมองใน
มุมนี้ไหม เพราะกกตเองเคยไปห้ามพรรค
อนาคตใหม่เขานี่ ว่าไม่ให้เขาขายของออนไลน์
แล้วกกกออกระเบียบว่าสินค้าและบริการไม่ขายขายเกิน สามพัน
บาท เป็นประเพณีที่พรรคการเมืองจะระด
มทุนแต่ละดมทุนของทั้งสองพัก
แต่ถามว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ยมาจากไหน กกตควรจะติดตามจะต้องมีการ
ทำบัญชีชี้แจงภายในสามสิบวัน ว่าแหล่งเงินมาจากไหน
เพราะอาจจะเป็นการตั้งหุ่นเชิดขึ้นมาเพื่อซื้อโต๊ะหรือไม่
เพราะใครจะจ่ายเงินซื้อโต๊ะมานั่งคนพูด
โต๊ะละสามล้าน มือละสามแสนเออนี่ก็เป็นประเด็น ที่ร้อนขึ้นมา
กกตถึงแม้จะตอบในเบื้องต้นว่า ไม่ผิดกฎหมาย
แต่ว่าดูในแง่มุมของฝ่ายการเมืองเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสม
ดูในแง่มุม ของนักกฎหมายสองสามคนนี่นักกฎหมายทั้งนั้นนะ
แล้วเขาหยิบมุมกฎหมายมาสู้เขามาร้อง
ถ้าเรื่องนี้กรกตบอกว่าไม่เป็นไร อ้าวเขาก็เขาก็เตรียมเก็บใส่กระเป๋าไว้
หลังเลือกตั้งเมื่อไหร่มาฟ้องกัน เอาถ้าฟ้องกันหลังเลือกตั้ง
ถ้าสารตัดสินว่าพรรคพลังประชารัฐทำความผิด
อ่าแล้วจะว่ายังไงมันจะอีนุงตุงนังนะครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กโดยเฉพาะที่บอกว่า
เอาเงินของ หน่วยราชการกระทรวงคลังการท่องเที่ยวมาด้วย
ต้องพิสูจน์ให้ได้ แล้วถ้าพิสูจน์ไม่ได้
คนที่ออกมาพูดอะ ก็แปลว่าคุณเอาข้อมูลเท็จมา
ฉะนั้นพูดได้พูดเอาไม่ได้ ต้องมีหลักฐาน
คุณก็ต้องไปหาหลักฐานมา ไอ้เรื่องแบบนี้อาจจะหายาก
แต่คุณต้องไปขุดไปคุยมาว่า กระทรวงการคลังจ่ายมาหกสิบล้านเนี่ย
เอาเอาเงินตรงไหนมาจ่ายหรือกระทรวงการคลังให้กรมสรรพากร
ให้กรมสรรพสามิตให้กรมนั้นกรมนี้ที่ให้คุณให้โทษกับพ่อค้าได้
แล้วช่วยกันขายคนละโต๊ะสองโต๊ะแล้วรวมรวมกันมาแล้วบอกว่า
นี่โต๊ะมาจากกระทรวงการคลังหกสิบโต๊ะ เอออย่างนั้นหรือเปล่า
อย่างนั้นหรือเปล่าเรื่องนี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เงียบไปเฉยๆไม่ได้ เงียบไปเฉยๆไม่ได้
มันจะเป็นประเด็นร้อน ผมเข้าใจว่า วันพรุ่งนี้มะรืนนี้
ประเด็นนี้ยังอยู่กรกตก็ก็เตรียมตอบคำถามเองก็แล้วกันครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณครับ
เงินมูลค่ามหาศาลใครจะตรวจสอบนี่แหละ
ผมถามนักข่าวดูนะก็บอกคนที่ไปนั่งกินเนี่ยครับ
ขอโทษนะไม่ได้ดูถูกเขานะไม่ใช่คนที่จะซื้อโต๊ะละสามล้านได้หรอก
คนที่ไม่นั่งกิน คือบริษัทใหญ่

แต่โต้โบก็เยอะนะคือไม่มา

แต่มีเงิน มีเงินมาที่โต๊ะ มีเงิน หาคนกินไม่ทัน
ต้องรอการตรวจสอบอยู่ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

เพราะว่านับถอยหลังแล้วเรื่องของการเลือกตั้งอีก หกสิบสี่ วัน
อย่างที่อาจารย์บอกเราจะค่อยนับกันไป